มาดูเรื่องของการขอความเป็นธรรมกันหน่อย

ผู้ชายคนหนึ่งวัยประมาณ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขานั่งกินเหล้าอยู่หน้าบ้านเขานะ อยู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวเป็นอาสาตำรวจค่ะเข้ามาล็อกคอเลย แล้วก็มาขอตรวจปัสสาวะมาค้นนู่นนี่นั่นโน่นแต่มันไม่เจออะไรอะค่ะก็ยังพาตัวเขาไปสั่งปรับข้อหาเมาและอาละวาดที่โรงพักอีกต่างหาก นายออืม ครับ นุชาแซ่เจงวัย สี่สิบเอ็ด ปีก็เอาหลักฐานนะคะมาโชว์ให้ผู้สื่อข่าวดู
หลังจากไปแจ้งความกับตำรวจภูทรพานทองว่ามีผู้ชายเนี่ย
อ้างตัวเป็นตำรวจอาสาแล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึ
แต่งตัวคล้ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองด้วยบุกมาถึงบ้านพักในอำเภอพานทอง
จังหวัดชนบุรีจับตัวเขาขณะกำลังดื่มเหล้าคนเดียวอยู่หน้าบ้าน
จากนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะล็อกข้อมือเลย
ใส่กุญแจมือแล้วคุมตัวไปที่ตู้สายตรวจบ้านเก่าพูดจาข่มขู่แล้วตบเข้าบ้องหูซ้ายสองครั้ง
ลากเข้าไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดแต่ไม่เจอ
ยังคุมตัวไปส่งพนักงานสอบสวนที่โรงพักอีกต่างหาก
ถูกตำรวจสั่งปรับข้อหาเมาสุราอารวาสและพกมีด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ
หลังเกิดเหตุนายอนุชาก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ซึ่งคุณหมอบอกว่าถูกทำร้ายบริเวณหูซ้ายเลือดออกที่บริเวณหูชั้นนอกค่ะ
ก็เลยเอาหลักฐานซึ่งเป็นใบรับรองแพทย์ไปแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ
แถมเขายังถูกข่มขู่ด้วยก็เลยกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ
เรื่องนี้ผู้กำกับโรงพักพันธองออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าตำรวจได้รับแจ้งเหตุแล้วล่ะ
ว่ามีคนเมาอลวาดแล้วก็พกมีดก็เลยคาดว่าคงมีตำรวจอาสาร่วมกันไประงับเหตุ
ส่วนที่นายอนุชามาแจ้งความว่าถูกทำร้ายร่างกายเดี๋ยวจะเร่งสอบสวนดูนะคะ
ถ้าเป็นตำรวจอาสาที่ทำแบบนี้จริงเนี่ยจะปลดออกทันทีแล้วก็ดำเนินคดีด้วย
ส่วนการดำเนินคดีกับนายอนุชาไปแล้วก็ขอยืนยันว่าเขาเมาสุราแล้วก็พกพาอาวุธมีดจริงๆ
เลยต้องดำเนินคดีก็ยืนยันบอกว่าจะพยายามให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนั่นแหละ